นี้สลากินแบ่งรัฐบาลออกจริงนะคะ
พาไปดูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ค่ะ

เขาบอกว่าที่นี่มีอาถรรพ์

หลั่งไหลไปยังหน้าบ้านเลขที่

แยก ยี่สิบแปด เขตวังทองหลาง

ในงวดก่อน จึงทำให้ประชาชน

คนส่วนใหญ่จะมาขอหวยที่นี่นะคะ สองถึงสาม วัน
ก่อนที่หวยจะออกค่ะโดยใช้กล้องโทรศัพท์มือถือ

และนำภาพที่ได้นะคะมาตีเป็นตัวเลข

กำแพงบ้านตัวบ้านมิเตอร์น้ำ
ถูกจับจองไว้ด้วยกล้องจากโทรศัพท์มือถือ
ของเหล่าเซียนหวยทั้งหลาย
โดยมุมที่มักจะถูกถ่ายกันมากที่สุด

ทั้งระยะใกล้ระยะไกล

แต่สิ่งที่คนแห่มาชมมากที่สุดก็คือภาพถ่าย

เพื่อสทำนะคะ

เมื่อกี้เลย ใช่ค่ะ
รู้แล้วดูเป็นยังไงคะถึงรู้ว่าเป็นท่าน ก็มี หูตา

ใช่ไหม ค่ะ อันนี้เรา
ถ่ายได้ตรงไหน ยืนตรงนี้ แต่ว่ายิงกล้องไปทางไหนบ้าง ตรงนี้ค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะ ใช่ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ อันนี้มาสี่องค์เลยค่ะ พี่บอยเดินไปที่บอกขอแป๊บนึง

ใช่ค่ะนี่ไงเห็นไหม

อันนี้แบบเหมือนเหมือนใบตองอะ

ใช่ค่ะมุมเดียวกันเลย

เอาเลขมาแบ่งปันให้กับคอหวย

แล้วคนที่เขาส่องได้เลขนี้ก็เหมือนกันของเรา
แล้วคนที่เขาฝันเห็นแม่ไปให้หวยเขาเห็นเลขเรา
เขาบอกอ้าวเหมือนกับที่แม่ให้ในฝันเลย
เพราะเขาเป็นแม่บ้านอยู่แถวนี้เขาให้อาหารแม่บ่อย
แล้วเขาบอกเมื่อวานเขาก็มาดูเห็นเราชูอย่างนี้ไง
แล้วเขาบอกอ้าวทำไมเลขเหมือนกันเลยพี่เอามาจากไหน
บอกว่าก็ขอได้ตามตึกตามมุมเนี่ยแหละ

แล้วเขาก็เลยบอก เลขนี้ ไอแมนอย่าไปบังเขาดิเอ้า ค่ะนี่เราก็เลยมาบอกต่อทุกคนใช่ไหม

ทำบุญให้แม่ด้วยนะแผ่กุศลให้แม่ด้วยนะ

พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ซึ่งขายหมดกันตั้งแต่หัววัน

อืม แสดงว่าไอ้สองห้ากับสามห้านี่คือมามาตั้งนานแล้วถูกไหม ครับผม

คนที่มีความเชื่อและความศรัทธาส่วนใหญ่จะมาขอหวย
แต่บางคนก็แค่อยากจะเห็นจึงขับรถมาดู
เห็นได้ว่าจะมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อกับสิ่งลี้ลับที่บันดาลโชคลาภ
ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณและความเชื่อส่วนบุคคล
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน